ค่ะ

กลับมาเจอกันในช่วงโอ้ตาย

ความรักเรามีความรักกับทุกคนทั่วโลก

กระเทยเยอะมากแล้วชุดใหญ่มากแม่

เราเลือกเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นกันได้
เมื่อก่อนเนี่ยเอาง่ายการทำประกันชีวิตอย่างนี้น้อง
การทำประกันชีวิตกระเทยทำไม่ได้

หรือเพศที่สามธอมที่อะไรอย่างนี้ทำไมเราทำกันไม่ได้
แม้กระทั่งว่าอย่างบางคนผ่าตัดแปลงเพศแล้ว

สมมุติเราแต่งหญิงหมดเลยแล้ววันหนึ่งพาสปอร์ตเราเป็นมิสเตอร์

คือบางคนก็มีผลหรือแม้กระทั่งวันหนึ่งถ้าสมมุติเราเจอคู่ชีวิตแล้วอย่างนี้
แล้วเรากะว่าคนนี้เป็นคนที่ร่วมทำมาหากินจนหลายคนรวย
แล้ววันหนึ่งเนี่ยธุรกิจต่อไปทำไมมรดกเราถึงจะมอบให้กันไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีคำว่าสมรสเท่าเทียม
จริงนะฮะพรายมันจริงคุณลองคิดดูดี
ครั้งหนึ่งทุกพักอะพักที่จะร่วมรัฐบาลดีกว่า
เก้าไกลเพื่อไทยทุกคนจะบอกว่าหนึ่งกรุงเทพจะต้องเป็นศูนย์กลางแห่งเฟสติวัล
คุณเชื่อไหมฮะว่าหลายคนเนี่ย หลายคน ไม่ว่าจะเป็นงานเพื่อนมั่มทั้งหลายที่จัดงาน
หรือแม้กระทั่งวงการอุตสาหกรรมบันเทิงของบ้านเราอะ
ประเทศไทยของเรานี่เด่นอะไรรู้ไหมฮะ ซีรีส์วาย อืม
ตอนนี้ช่วงระยะหลังมานี้ เราเป็นมานานแล้ว
ครั้งหนึ่งอะสอสอของพักเก้าไกรคนหนึ่งเป็นดาราซีรีส์วายนะฮะ
คนที่ชื่อคุณปรามสสกรุงเทพว่าที่สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรกรุงเทพ
แต่ไม่เด็กหรอกก็พี่ก็ทำพิธีกรแต่หมายถึงว่าเป็นปรากฏการณ์เรื่องแรก
เพราะฉะนั้นคุณเชื่อไหมว่าผู้ประกอบการซีรีส์วาย
ผู้ประกอบการซิว่าทุกคนหาเงินกันเองหมดนะฮะ
เชื่อไหมว่าเราสามารถนำซีรีส์วายไปขายอินโด
เราสามารถนำซีรีส์วายเนี่ยไปขายต่างประเทศได้เยอะแยะ
ประเทศชงประเทศจีนประเทศจีนแม้เขาไม่สนับสนุนซีรีส์วาย
แต่แบบว่าไปใต้ดินเนี่ยต้องยอมรับ

ทำให้เกิดการอุตสาหกรรมบันเทิง
แม้กระทั่งหลังจากนี้ปุ๊บจากซีรีส์วายปุ๊บมันจะมีซีรีส์อะไรรู้ไหม

ใช่ยูริผู้หญิงกับผู้หญิง ผู้หญิง
กับผู้หญิงแล้ว น้องพีนอะไรนะ อ๋อ

ฮะ พีทเบคใช่ไหม

ซีรีส์ทุกอย่างมันก็คือความเท่าเทียมกันหมดแล้ว
เมื่อก่อนเราโตมาอาจจะมีเฉพาะพระเอกนางเอกถูกต้องไหม
เป็นการแต่งตัวไปเดินให้เกิดขึ้น
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเท่าเทียม
ไม่ต้องชายจริงหญิงแท้
การเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะเกิดขึ้นและความสนุกของชีวิตคือคนเราถ้ามันเลือกได้
มันไม่มีมันไม่มีข้อจำกัดไอ้สิ่งเหล่านี้ มนุษย์เรามันก็จะไปกันได้หมดเลย นั่นคือสิทธิเท่าเทียมอ่า
คือเซเลปดารานักแสดงหลายคนก็คือจัดแฟชั่นจัดเต็มมากที่ไปเดินร่วมขบวนพาเหรด
ซึ่งมีคุณทิมพิธาไปด้วยเมื่อวานคุณทิมกับคุณอิ๊งจับมือกันไปเลยนะคะ
หมอชนละนานก็ไปเหมือนกันคือทางแกนนำและแคนดิเดต
หัวหน้าพักอย่างนี้ค่ะของก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย

ก้าวไกลเนี่ยเดินเท้าคุณชอบไหม เอมี่ไวน์เฮาส์จ้ะ ดูชอบ
เพราะช่อเนี่ยตั้งแต่เรียนสมัยเรียนเนี่ย

แล้ววันทำไมแม่ไปเขาบอกแม่มีชื่อไปไม่ใช่เหรอ?

เหมือนกันวันนี้อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
แล้วแม่ก็แต่งเหมือนในหอแต๋วแตกไปคนกรี๊ดแน่นอนแม่

เขามีทุกอาทิตย์นะมดเขามีทุกอาทิตย์เลยเขานัดกันแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่มีเฉพาะกรุงเทพนะเมื่อวานเชียงมงเชียงใหม่เมืองใหญ่ก็มี

คือมันเป็นพรายมันที่แบบว่าไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะ
ครับ ทั้งโลก อืมทั้งโลก มันทั่วโลก ความเท่าเทียม
อันนี้แหละบางคนก็ตีแบบว่าพลายมันจริงอันนี้เราพูดภาษาชาวบ้านอย่างเงี้ย
เหมือนวันหนึ่งเราอาจจะคนเราอาจจะต้องมีคู่ชีวิตหรือเปล่า
หรือแบบว่า บาง แล้ว แล้วแม่คิดยังถ้าแม่ไปแม่โอนให้มรดกให้ใคร

ผู้ชายไม่ได้เหรอแม่ไม่มีคู่ชีวิตเหรอ?

คือครั้งนี้ที่คุณทิมพิธาไปร่วมงานด้วยเขาบอกว่า

ว่าเนี่ยไทยเองเราก็จะเป็นสัญญาณเหมือนกันว่าเราจะเริ่มเปิดในเรื่องนี้ที่มากขึ้น
เราก็จะเป็นหนึ่งในประเทศที่เปิดกว้างในเรื่องของเพศ
แล้วก็ความรักจะชนะหลายเรื่อง

มันไม่ใช่แค่พาเรทหรือว่าสัญลักษณ์ธรรมดา
รัฐบาลจัดตั้งได้เมื่อไหร่สมรสเท่าเทียมและอัตลักษณ์ทางเพศจะถูกสนับสนุนทันที
อันนี้คุณทิมพูดรวมไปถึงสวัสดิการด้วย
คุณก็สามารถภาคภูมิใจที่คุณเป็นตัวคุณได้อะไรแบบนั้น
ซึ่งถึงตอนนั้นคนจะมองว่าประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดภัยและอิสระ
ที่จะให้เป็นตัวเองได้มากที่สุด ลบคำครหาบางอย่างที่กำหนดสังคมจากเพศสภาพ
เช่นบางคนอยากเป็นครูเป็นไม่ได้บางอาชีพเป็นไม่ได้วางแผนครอบครัวไม่ได้
อยากวางแผนภาษีซื้อประกันให้คนที่รักก็ทำ ไม่ได้ นี่ไง อืม
ซึ่งผลพวงที่ตามมาก็คือจะมีผลพวงทางเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้าง ครับ
นักข่าวก็ถามว่าจะดันเรื่องนี้เข้าสภาเลยไหมคุณทิมบอกว่าแน่นอน
ร่างพรบสมรสเท่าเทียมยังอยู่ในสภาก็จะผลักดันต่อทันที
แล้วถ้าไปดูวิบรัฐบาลในขณะนั้นก็ให้ผ่านกฎหมาย
ซึ่งเขาก็เห็นด้วยเพราะมันไม่ใช่เรื่องปฏิบัติทางเพศ
แต่เป็นเรื่องที่ทำให้คนสามารถเลือกระดับชีวิตได้ว่าจะเป็นแบบไหน
จะเป็นระดับคนรักหรือระดับสมรสยืนยันว่าต้องทำให้ได้ในหนึ่งร้อยวันแรก
และเชื่อว่าเพื่อไทยก็เห็นด้วยซึ่งเพื่อไทยเองก็ออกมา สนับสนุน เพื่อไทยก็เห็นด้วยไหม

ใช่คุณอุ้งเองก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ว่าก็เพื่อไทยก็เตรียมสนับสนุนเต็มที่ซึ่งโลกออนไลน์เขาก็แชร์ภาพกันไป
แม่คนก็ต้องส่องแฟชั่น

เขาบอกแหมทั้งชุดทั้งสีและลายเสื้อของคุณทิมมันเตะตาเตะตาจริง

เขาหมายถึงว่ามันสีสันถูกต้องอันนี้มันคือความหลากหลาย
ตัดเย็บจากผ้าไหมรูปแบบเสื้อเชิดมีกระดุมปิดแขนยาวกระดุมติดปลายข้อมือ ครับ
ราคาอยู่ห้าร้อยสามสิบแปดเหรียญนี่ ตัวนี้
เมื่อดูของคุณทิมปุ๊บวันนี้มันก็คือเห็นไหมฮะหลากหลายสีความหลากหลายครับใช่
ทุกอย่างรวมกันอยู่ในหนึ่งเดียว
ส่วนของคุณอุ้งอิ๊งค่ะคุณอุ้งอิงแพทองทาน
ระยิบ ระยับ อ่า ใช่อ่า ฮะ ถูก วาวระยิบ ระยับ glitter เลื่อมอะไรอย่าง นี้ ก็ถือว่าตรงธีมนะสองคนตอบ

รถระเบิด แต่ฉันทำให้รู้ว่าไงรู้ไหมคือเรื่องของเรื่องอะ ของเพื่อไทยอะ ตอนแรกอะ
ต้องมีภาพหน่อยภาพนกอะลูกภาพนกอะภาพที่แบบเออมีนางงามอยู่ข้างบน

อ่าใช่ใช่แล้วปรากฏว่ามันอยู่ใต้เนี่ยเปิดเท่าไหร่มันก็ไม่ดัง

บอกว่าเห็นไหมอย่ามางานการเมือง
มึงโดนระเบิดเลย
บางคนฉันบอกอีกอีกแต่
มันเป็นคนที่บอกสนุกไม่เป็นไรแค่ลำโพงระเบิดกลัวอะไรกัน โอ้โหใจสุดยอด

แล้วลำโพงระเบิดตุ้มกระเทย

ขออนุญาตบิน
เอ้าทำไมไปอยู่ตรงนั้นคนไม่ก่อน

มันคือลำโพงไอ้นั้นไหนถูกใจลำโพง
สวิตช์ไงมันระเบิดมันช็อตไง
ไปเดือนเกพาอีกอย่างหนึ่งที่คนนึกถึงแม่ตอนนี้สุราเสรี บูมมากแม่ สุราเสรีหมดเลย เดี๋ยวเรากลับมากันนะฮะเกี่ยวกับสุราเสรีเราได้ยินกันมานานแล้วล่ะ แล้วแม้กระทั่งคุณ ใช่ครับ
ตอสเขาก็ออกมาบอกว่าเขาสนับสนุนนะให้มีสุราเสรี
เดี๋ยวเรากลับมาอธิบายให้คุณฟังฮะ สักครู่เดียวช่วงหน้าครับ กลับมากันนะฮะครับผม
ร้อยวัน ค่ะ อืม เพราะว่ามันเกิดขึ้นอยู่แล้ว เกิดขึ้นแต่รัฐบาลที่แล้วอยู่แล้ว แต่
แต่อย่างบางพักที่เขาแบบว่าอะ อย่างของคุณวันนอร์เงี้ยมีความ
เชื่อเรื่องศาสนาเนี่ยอาจจะไม่ได้
ถูกต้องไหมฮะแต่ส่วน เสียงส่วนใหญ่คือประเทศไทยน่าจะได้แล้ว ใช่ อืม
อีกสิ่งหนึ่งที่คนเขาจะสนับสนุนกันตอนนั้นที่แบบหลายคนถามอะ
จะสนับสนุนอะไรบ้างสมรสเท่าเทียม sex worker
ถูกต้องไหมอีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะพูดกันเสมอคือสุราเก้าหน้า
คนพูดถึงกันเยอะช่วงเนี้ย สุราก้าวหน้ามันไม่ใช่เรื่องแปลกของสังคมไทยนะฮะ อืม
สาโทคือรู้จักไหม ถูกต้องไหม ใช่ไหมบ้านหนูต้มกินกัน อ่า อ่า ถูก ต้มกินกันที่บ้านนะแม่
แต่ถามว่าอะเหลือบางทีเนี่ยวันหนึ่ง มองย้อนกลับไปอาจจะไกลหน่อย
เราไปญี่ปุ่นอย่างนี้ เราไปญี่ปุ่นเนี่ยคือมันก็จะมีสาเก ค่ะ
ของแต่ละเมืองพอนึกออกไหมจะมีหลากหลายยี่ห้อเป็นของโอถงโอท็อป
กลับมาที่บ้านเราประเทศไทยประเทศไทยของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ไวน์มังคุดเราก็มีนะ ถูกต้องป่ะ ไวน์ เออ อ่าถูก วายเม่าวายเม่าวาย มังคุด
ลูกเม่าเราก็มีนะ มีลูกว่า มีสับปะรดมีลำไย ลูกว่า
เพราะว่าจริงแล้วก็บอกว่าธุรกิจธุรกิจของแอลกอฮอล
ของเราทั้งหมดต่อปีนะ สี่แสนล้านบาท
เยอะมาก เท่ากับประเทศญี่ปุ่น เข้าใจป่ะ คนหมุนเวียนเนี่ย อ่า
เคยคิดดูสิคนเราแต่ละคนอะก็ก็ต้องดื่มอะถูกต้องไหมล่ะ
มันจะหมุนอย่างเงี้สี่แสนล้านบาทปรากฏว่าเนี่ย
การซื้อแอลกอฮอลการดื่มแอลกอฮอลของประเทศไทยเราอะสี่แสนล้านเท่าญี่ปุ่นเลยนะ
มันจะถึงว่าอะสมมุติเมืองนี้ก็จะมี ของดี อันนี้ของดีอันนี้
ซึ่งเอาจริงนะบางคนเข้าไปไล่เก็บสาเกตามเมืองต่าง
ถูกต้องใช่ครับนะแล้วก็มีการประกวดด้วยถูกแต่ในแต่ละปี
เขาก็เลยบอกเอาละถึงเวลาแล้วที่จะต้องไม่ผูกขาด

ก็ต่อไปนี้คือรัฐวิสาหกิจชุมชนโอท็อป

ก็โอเคละอย่างสี่แสนก็จะกระจายกันไป

สิ่งหนึ่งคุณพิธาไปพูดถึงสุราเก้าหน้า

อีกหน่อยก็บอกถูกต้องแล้วต้องใช้พิธาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ใช่ หมดถึงขั้นวันนี้คุณนายช่อ

บาร์พักเก้าไกรไม่เหลืออะไรจะขาย

อ่า เพราะว่าเขาจะมีบาร์สุราเก้าหน้าของเขาอยู่ที่พรรคก้าวไกล
มีของหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับจริงแล้ว ชัยภูมิ
ถูกอันนี้ไปที่โคราชก่อน วันนั้นเขาบอก
มีความคิดเห็นของผู้ประกอบการโรงต้มสุราชุมชน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีโรงต้มสุราชุมชนมากที่สุด
ในจังหวัดนครราชศรีมา
คุณทิมนะฮะว่าที่นายกรัฐมนตรีจากพักเก้าไกร

มันก็เลยกลายเป็นกระแสฟีเวอร์
กระแสฟีเวอร์เลยทำให้สุราชุมชนขาดตลาดภายในสองวัน

โอ้โห เพราะหนึ่งกำลังการผลิตอะต้องยอมรับอย่างหนึ่งมิ้น

ถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นได้จริงสนับสนุน
แล้วแต่ละพื้นที่ต่อไปเนี่ยเขาก็จะสนับสนุนของเขาว่าโอเคแหละ
เพราะคนเราอย่างเช่นเราไปจังหวัดนี้เราก็มีโอกาสลองอันนี้
มันก็เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวถ้ามันทำได้จริงใช่ครับ
วันนี้นะฮะผู้ประกอบการโรงต้มสุราชุมชนลายนึงเปิดเผยว่า
การผลิตสุราในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยต้องยอมรับเป็นเหล้าขาว อืม นะฮะตีตลาดแรงงานหรือตลาดล่าง
เพราะต้นทุนการทำโรงงานแล้วก็วัตถุดิบเนี่ย

แต่เมื่อทางพักเก้าไกรซึ่งเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
ผลักดันสุราเก้าหน้าก็ทำให้เกิดกระแสฟีเวอร์ในช่วงข้ามคืน
ผู้ประกอบการผลิตสุรารายย่อยเนี่ยต่างตื่นตัวกันมากนะฮะ
ตอนนี้ตื่นตัวกันมากแต่ติดปัญหาว่ากฎหมายอะ
มันยังไม่ถูกไม่ผิดไงน้อง มันเหมือนกับกัญชาช่วงหนึ่งจำได้ป่ะ ครับ
แต่กัญชาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่แต่สุราเนี่ยมีกฎหมายหลายฉบับบาง
หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมมันก็ต้องกลับมาเหมือนกัน
เพราะมันก็มีมลพิษเหมือนกันถูกต้องไหมคะมันก็มีเศษสุรงสุราเหมือนกัน
แต่ต้องไปดูในแต่ละท้องถิ่นสองกฎหมายสาธารณสุขอันนี้แหละสำคัญ
กฎหมายสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องไปติดต่อกับสาธารณสุขอำเภอกฎหมายตั้งโรงงาน
กฎหมายสรรพสารมิตรนะฮะอีกทั้งมากมายเนี่ยอีกแต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องไปติดต่อกับหน่วยงานทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดต่อหลายหลายหน่วยงานมันเกิดความยุ่งยากอ่า
แต่แทนที่จะรวมกันแบบโอเคละสมมุติมีสุราเก้านะ one stop service ได้ไหม อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกร้องกันมา one stop service ได้ไหม
ว่าเอาไปเทสเอาไปแล้วเข้าใจว่ามันมีผลต่อร่างกายมันมีผลต่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่ขอ one stop service ได้ไหม นอกจากนี้อีกอย่างที่จะวอนขอรัฐบาลชุดใหม่
ถ้าสุราเก้าหน้ามันผ่านเนี่ย ในเรื่องของภาษี อืม
เพราะว่าการทำสุราเนี่ยต้องยอมรับ ภาษีมันสูง
ภาษีมันสูงมาก
แต่จะขายในราคาเท่ากับยี่ห้อดังอะ
ไม่ไหว ไม่ได้อืม คงไม่ได้
ก็ขายสู้ก็ไม่ได้อยู่แล้วมันต้องขายถูกกว่าถูกต้องไหมล่ะ
ทำให้ผู้ประกอบการผลิตสุรารายย่อยเนี่ยอืม
พูดจริงว่ามันไม่สามารถไปแข่งกับสุรารายใหญ่ได้หรอก
ถูก อืม ไปแข่งกับเขาว่ายาก
และที่สำคัญเนี่ยก็จะต่อยอดจากการเป็นแบบว่า
ทุกวันนี้มันเป็นการต้มแบบชาวบ้าน มันเป็นการต้มแบบชาวบ้าน ค่ะ ครับ
วันนี้จะไปสู้กับบริษัทใหญ่เขาได้ยังไง ได้น้อยกว่าด้วย
ถูกต้องไหมล่ะไปผลิตแบบเขาเนี่ยถ้ายิ่งมีข้อกฎหมายมาคลุมอีกเนี่ย
อืม มันไปไกลมันไปได้ไกลยากมากนะ อ่า
ต้องไปตั้งเป็นคนละโรงงาน วันนี้ก็เลยบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็เลยบอกฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ ปัจจัยหลายอย่าง
ว่าช่วยเขาหน่อยเถอะ เขาเห็นด้วยนะ ก้าวหน้า อย่าง
อย่างภาพที่เราเห็นเมื่อกี้มดก็คือเขาต้องไปขออนุญาตผลิตป่ะ อืม แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ถูกไม่ผิด
มันก็ผิดมันก็ผิดก็คือด้วยกฎหมายมันยังไม่ครอบคลุม
แต่ในที่สุดมันก็ต้องไปขออนุญาตจากสาธารณสุขการตั้งโรงงานเขาก็ต้องมีการอืม
หมายถึงว่าอันนี้เป็นสุราแล้วสุรามันมีทั้งเมาได้
ก็ต้องครอบคลุมเนาะเพราะบางคนเขาก็กังวลเรื่องอุบัติเหตุ
เป็นการส่งเสริมอันนั้นนี่นั่นเรื่องศาสนาอีกไงแม่

แต่ก็คือมันเป็นการสนับสนุนให้คนกินเหล้า
แต่ส่วนหนึ่งมันเป็นโอท็อปมันเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชน
ครั้งหนึ่งโอท็อปเคยจะทำแล้ว
แต่หมายถึงว่ามันก็ติดมันก็ติดคำถามหลายอย่างเหมือนกัน
แต่ถ้าวันนี้เอาง่ายเราไปเที่ยวหนองคาย
น้องค่ายก็มีของส่วนตัว
เราไปเที่ยวระยองระยองอาจจะมีแบบว่าวายวาย

แล้ววันหนึ่งเราเก็บกินของเราเอง

เหมือนสมัยที่แล้วนี่คือของทางคุณพิธานี่เสีย

แล้วเจ้าของเดิมคนที่เป็นเจ้ารายใหญ่

คุณตอสเป็นหนึ่งในนั้นที่ออกมาบอกว่า

คุณตอสอะคุณตอสแห่งสิง

สนับสนุนให้มันเกิดความหลากหลายเกิดขึ้น

มันก็มีเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับแอลกอฮอลเยอะ
แต่ธุรกิจของเขาอย่างอื่นมีอีกเยอะเขาไม่ได้มีเฉพาะแอลกอฮอล์ ที่คนทำเหมือนพวกอะไรนะเบียร์คราฟเหมือนที่ดองดองบวย เหล้าบวยก็ยังโดนจับเนาะ ใช่คือก่อนหน้านั้น

มันสนับสนุนไหมประชาชนสนับสนุนอะ
เคยแพงแต่ถ้าวันหนึ่งมังคุดของเราเหลือกิโลละบาทสองบาทล่ะ
เพิ่มมูลค่า สับปะรดเนี่ยเวลามันราคาตกเนี่ยไว้ช้างกินเลยนะ ถูก

คุณมิ้นอยากรู้ว่าตอนนี้คนใช้อยู่สองคำ
สุราก้าวหน้ากับสุราเสรีต่างกันใช่ไหมค
สุราเก้าหน้ากับก็แค่พักการเมืองหาเสียง

ประชาชนทั่วไปประชาชนอย่างเรา

ก็สามารถทำได้แต่ต้องอยู่ในกฎหมายที่รองรับ
ก็อยู่ในกรอบที่ต้องรองรับนะครับผม

คนกังวลต่อว่าถ้าต่อไปเสรีแล้ว

สวยไหม สวย

หัวเลย นึกออกปะเพราะเนี่ยต่อไป
สมมุติมันเสรีมันมีเยอะมากมันจะมีคนแบบ
มาเก็บสวยเรียกรีดเงินหรือเปล่า

สวยอันนี้มันก็เกิดมาตั้งแต่ปีสี่สิบตอนวิกฤตฟองสบู่แตก

จนวันนี้มันกลับมาเป็นที่พูดถึง
เพราะคุณวิโรธนะฮะ
อย่างที่บอกว่าคุณวิโรธเป็นคนออกมาแฉนะคะ
พอออกมาแฉสวยรถบรรทุกสวยสติ๊กเกอร์
ส่วนอื่นก็ตามมากันอีกเพียบเลย
ทีนี้ถ้าจะดูความคืบหน้าเรื่องของสวยรถบรรทุก

ทางสมาพันธ์ของกรมการขนส่งทางบกใช่ไหมคะ

สติ๊กเกอร์เนี่ยมีสี่สิบห้าแบบเลย
เป็นของคนนั้นคนนี้มีรายละเอียดให้หมด

ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเข้ามานัดหารือการประชุมกัน

ว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกลก็บอกว่า
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วได้ประชุมร่วมกันไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเบาะแสที่ได้จากทางสมาพันธ์
แล้วก็หลักฐานที่ได้จากพลเมืองดีไปให้เจรตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้บังคับการป้องกันปรับรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

ซึ่งเห็นว่าที่นัดกันเนี่ยคือพฤหัสบดีนี้นะคะ
มิถุนายนบ่ายโมงตรงเดี๋ยวเข้าไปคุยกันที่สำนักงานเจรตำรวจแห่งชาติ

คุณวิโรธจะไปพร้อมกับทางสมาพันธ์ด้วย
ข้อมูลที่จะเอาไปคุยเนี่ยมีสองส่วน
ส่วนที่หนึ่งก็คือชุดนี้เลยค่ะที่ ได้จากทางสมาพันธ์การขนส่งทางบกอืม
ส่วนที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้จากพลเมืองดี
ทีนี้คุณวิโรธก็เลยบอกว่าอยากจะชี้แจงนิดนึง
ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสื่อสารผิดไปหน่อยนะ
ที่บอกว่าถ้าประชาชนคนไหนมีหลักฐานมัดตัวแน่นหนาเนี่ย

คุณวิโรธบอกว่าเออขอโทษนะครับจริงแล้ว
หน้าที่ในการหาหลักฐานนั้นเป็นของ
ตำรวจ ตำรวจไม่ใช่ของประชาชน
คือถ้าเขามีเบาะแสหรือเขาบังเอิญไปเจอเนี่ย

อันนี้คุณวิโรธก็ฝากชี้แจงเอาไว้
ส่วนหลังจากนี้สิ่งที่จะทำคืออะไร

ไม่ว่าจะเป็นกฎกระทรวงประกาศต่าง

ว่ากฎหมายไหนไม่สอดคล้องกับหน้างานบ้าง

หรือว่าอำนาจเจ้าหน้าที่ล้นเกินไปหรือเปล่า

ใช่ไหมคะสำหรับพักร่วมแปดพัก ที่พรรคเพื่อไทย

คุณวิโรธบอกว่าผมไม่ได้อยู่ในคณะทำงานนั้น
มันก็มีเรื่องของการป้องกันและปราบราม
ก็เป็นเรื่องสำคัญก็เชื่อว่าน่าจะมีการ

ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง

ขออนุญาตใช้รถบรรทุกก็คิดว่าน่าจะต้องมีการพูดคุยหารือ
ในเรื่องของรายละเอียดด้วย

กระทบไปทุกๆหน่วยงานแล้วก็รวมถึงทุกๆธุรกิจ
ที่แบบมีเรื่องการเก็บสวยมันเยอะแยะมากมายนะฮะตอนนี้นะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อแล้วกันนะ

ของจังหวัดแพร่เนี่ยเขาก็มีนะชื่อฉาน
แล้วส่วนใหญ่บางแบรนด์อะบางแบรนด์คือเด็กเรียนจบจากอังกฤษนะ
เด็กเรียนจบจากเมืองนอกเมืองนามาทำกันนะ

แต่ก็บอกเอาง่ายสุราชุมชนที่เมื่อกี้น้องถามเนี่ย
มันหลายแบรนด์ก็ล้มหายตายจากไปเยอะ
เพราะว่าแบบว่ากฎหมายที่ไม่แบบว่าหนึ่งโดนบังคับให้จ่ายภาษีเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ
ลืมไปว่าเขาไม่ให้เห็น ขอโทษค่ะ

เป็นชาวค่ะเรื่องราวของสาวคนหนึ่งนะครับผมตาม
ที่คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะได้ทราบข่าวแล้วเกี่ยวกับเรื่องสาวท้องถูกน้ำมันลวกหน้า
โหอันนี้ ก็ นะฮะนะครับผมปัดรับเงิน สี่พัน จากผู้จัดนะครับอันนี้ สงสารมาก
ชี้เป็นความซวยของเขาเองผู้จัดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
จากกรณีที่ใช่โดนลูกบอลลงในกระทะน้ำมันร้อนเดือด
นางสาวสุชาดาผู้สว่างพรครับอายุสามสิบเจ็ดปีครับคุณผู้ชมครับ
แม่ค้าเฟรนช์ฟรายตั้งครรภ์ได้สามเดือนครับเดินทางเข้าแจ้งความด้วยสภาพที่มีนี่ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะที่มีผ้าก๊อตปิดเต็มใบหน้าครับ
เพื่อเอาผิดกับผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลดอนขุดทองครับ
หลังลูกฟุตบอลเนี่ยได้ลอยตกลงมาในกระทะน้ำมันที่กำลังเดือดครับ
จนเป็นเหตุให้น้ำมันกระเด็นใส่ใบหน้าแขนขวาแล้วก็ดวงตา
ล่าสุดนางสาวสุชาดาเนี่ยเปิดเผยว่าตัวเองรู้สึกเจ็บปวดทั้งใบหน้า
ส่วนดวงตาทั้งสองข้างเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับ
จึงทำให้ไม่สามารถมองเห็นตนว่ากลัวว่าดวงตาทั้งสองข้างจะบอดครับ
ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยใครจะดูแลลูกทั้งสองคน
แล้วก็ในคันอีกหนึ่งคนได้แต่ภาวนาขอให้ดวงตาเนี่ยกลับมาเป็นปกติ
โดยหลังจากที่มีการเสนอข่าวออกไปแล้วนั้นเนี่ยทางผู้จัดการแข่งขันก็ได้
เรียกให้ไปพบที่สนามฟุตบอลโดยตนพร้อมกับสามีและน้องสาวก็ได้เดินทางไปพบ
เพื่อทำการเจรจากันเบื้องต้นสรุปว่าทางผู้จัดเนี่ย
ได้เรียรายเงินมาให้สองพันบาทครับแล้วก็เจ้าวาดวัดน้ำคอกใหม่ได้มอบเงินเนี่ย
ช่วยเหลืออีก สองพัน บาทนะฮะซึ่งตนเนี่ยและครอบครัวไม่ขอรับครับ
เพราะว่าจำนวนเงินที่ช่วยมาเนี่ยคงไม่พอกับค่ารักษาพยาบาลบาดแผลที่เป็นอยู่
เนื่องจากยังไม่รู้ว่าตาจะบอดหรือไม่ อืมนะฮะได้สองพันสี่พัน
มันจะไปพอเลยทำแผลก็ไม่พอแล้ว ใช่ครับ
ขณะที่นายสุนทรเสงี่ยมใจผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าวนะ
กล่าวว่าก่อนจัดงานได้ประกาศแล้วว่าให้รับผิดชอบกันเองขายเองก็รับผิดเอง
รับผิดชอบเองผู้จัดเนี่ยจะไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้น
แต่ในเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาด้วยความที่เป็นคนไทยจึงได้เรียรายเงินเนี่ย
ช่วยเหลือเป็นน้ำใจจำนวน สองพัน บาท ความจริงแล้วเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับการจัดงานเลยถือเป็นความซวยของเขา
คือเหมือนผู้จัดเขาบอกว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้มาขายของตรงนี้

แล้วพอมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้คุณจะเรียกร้องให้ทางผู้จัดรับผิดชอบ
มันก็มันไม่ได้อยู่ในความดูแลหรือความรับผิดชอบเขาไง
ถูกต้อง เตะฟุตบอลกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ใช่ ถือว่าเป็นความโชคร้ายของเขา
ฟังเสียงผู้เสียหายแล้วก็ผู้จัดงานกันสักนิดนึงนะ

ไปฟังฮะ

รับมายังฮะ รับมา

ทีมฟุตบอลทีมนั้นรับผิดชอบ

ผมไม่ได้มองแต่ผมรู้ว่าบอลมันลอย

เราจะติดต่อผู้ที่ว่าเตะฟุตบอล

นาดมีอัธจันทร์เนี่ยบังอยู่ลูก

เดือดเดือดได้ล่าสุดครับ

รื่องนี้เนี่ยมาทำการสอบสวน

การขายของกับงานงานฟุตบอล

จัดงานถ้ามีเงินหน่อยก็อาจจะรักษา

อาจจะต้องไปเข้าไปคุยกับโรงพยาบาลสักนิดนึงว่าอาจจะต้องแบบช่วยกันดูแลค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อาจจะแบบว่ามีแบบค่าใช้จ่ายที่เราสามารถดูแลได้ไหมตรงนี้ลดได้ไหมอะไรยังไง
ดูแลจนกว่าเขาจะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ครับนะฮะ ครับ นะ
เอาละ เวลาที่เราทุกโศกโรคภัยอะไรตัวนี้
คนเราจะมีความเชื่อบางอย่าง ไปล้างห้องน้ำ ใช่ไหม อ่า ใช่ สุขภาพไง
สร้างห้องน้ำเป็นแม่แองจี้ สุขภาพไม่ดีก็บอกให้ไปสร้างห้องน้ำ เป็นค่ะแม่
จนบางวันฉันเอ๊ะพระอยู่กันห้าหกองค์ห้องน้ำเกือบสามสิบห้อง
ห้องน้ำใหญ่กว่าบ้านอีกทุกวันนี้หลายๆคน ก็ถามถูก
ใช่วัดหนึ่งห้องน้ำเยอะฮะนะ
ซึ่งมีอาคารหนึ่งหลังจัดทำเป็นห้องโดยด้านนอกเนี่ยจะมีคนแต่งกายคล้ายกับคนจีนยืนเฝ้าหน้าประตู
เมื่อชาวบ้านคนไทยจะเข้าไปดู ก็จะถูกห้ามไม่ให้เข้า นะฮะอืม อืม
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามากับรถทัวร์เนี่ยเอ้า
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าได้ แต่คนไทยผู้เสียเงินสร้างวัดไม่ได้ ครับ อ่า
แล้วเราก็ต้องไปฟังทางวัดเขาตอบเหมือนกันนะฮะว่าเป็นยังไง
มันวันพระใหญ่อะเนาะวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา

เราก็ได้ไปทำบุญ ที่วัดแห่งหนึ่งที่พื้นที่หนองปลือ ครับ
หลังจากทำบุญเสร็จก็เห็นนักท่องเที่ยว
เดินเข้าไปจึงอยากเข้าไปดูเป็นห้องอะไร
ก็ถูกชายคล้ายกับคนจีนปฏิเสธไม่ให้คนไทยเข้า
ก็สงสัยว่าเออยิ่งไม่ให้เข้ายิ่งอยากจะรู้เป็นห้องอะไรถูกต้องไหม
ทำไมคนจีนเข้าได้แล้วพวกเราเข้าไม่ได้
ใช่ทั้งที่เราก็เป็นเจ้าของมาวัดร่วมกัน
สอบถามชาวบ้านบริเวณหน้าวัด
ก็ทราบว่าห้องดังกล่าวคือห้องหนึ่งเป็นห้องจำหน่ายพระ
คือจำหน่ายวัตถุมงคลที่จำหน่ายแก่พระนักท่องเที่ยว
ในนั้นอาจจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ

เลยอยากให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหน่อยว่าห้องดังกล่าวคือห้องอะไร

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบแล้ว

แต่เป็นห้องจำหน่ายวัตถุมงคล

ก็เหมือนกับเรา เหมือนกับเราไปวัด วี ไอ พี อย่างเงี้ย

กังหันปุ๊บมันจะมีตั้งแต่หลักล้านลูก

ตอนนี้ในไลฟ์ในติ๊กต๊อกที่ขายดีที่สุด

ความเชื่อเขาบอกวัตถุมงคลของไทยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บางวัดน่ะถ้าสมมุตินักท่องเที่ยวไปเยอะ
ถึงขั้นมีที่ขายแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราว
เขาก็จะเอากลับไปขายที่ประเทศของเขาในการไลฟ์

เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งฮิตสี่หูห้าตา
หูห้าตาเนี่ยเชื่อไหมว่า ล็อตนึงแต่ละล็อตเนี่ย อืม
ตอนแรกฉันไม่รู้ว่าฉันนำเสนอออกรายการคชาพาพาไปมูที่นี่แหละ ครับ
หมดฮะ หรือแม้กระทั่งอะไรตอนเนี้ยที่ดังๆจริงอะไร
ใช่ไหมหลวงพ่อกลวย พวกเป็นเลสอะไรต่าง
เธอเชื่อเปล่าว่าจะเอาหลวงพ่อกลวยชิ้นหนึ่งจะต้องเอาบัตรประชาชนไปเอา
ลงทะเบียนอย่างเงี้ย อ๋อเหรอ ว่าคนหนึ่งมีสิทธิ์ซื้อได้แค่ ลงทะเบียน
ซึ่งเขาก็ดีก็ว่าคนเราคือแบบไม่ให้ไปเกรงกำไรอะ

สักพักเป็นพรานบุญถูกต้องไหม

อย่างนั้นป่ะคะ จตุคามแต่ตอนจบก็เจ๊งกันเยอะ เจ๊ง
ไอ้แองจี้เป็นคนอ่ามีคนเอาเงินมาให้ฉันแล้วนะแองจี้นะ

รุ่นที่เป็นกิ่งสลักไม้ มด อ๋อ สาม ล้านกว่านะ รุ่นนั้นนะไม่ ถึงเหรอ ล้านกว่าบ ฉันก็มีฉันก็มีถูกมีคนให้ฉันไปแล้ว ล่ะ ไม่ถึงล้านกว่าบาทมีคนเอาเงินมาให้ฉันเล
อะปรากฏว่านางฉันเดินวิ่งมาจัดรายการตกไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้หายไปเลยหายไปแล้ว เป็นพวงเลย อยู่ถนนวิภาวดี แต่ตอนนี้ราคาก็ไม่ถึงแล้วไหมคะ

เขางงกันไหมว่าทำไมต้องให้คนจีนขายไง
ไม่เพราะเขาไปปั่นกันไม่ใช่ไปปั่นหรอก
ไม่ว่าในวัดนั้นทำไมมีคนจีนไปนั่ง
กุมารทองอะกุมารทองที่เมื่อก่อนจำได้
ที่สอนอพระพาชัยที่บอกว่าโอ้โหตำรวจยังกลัว

ตกดึกปุ๊บวิ่งเว้ยตำรวจยัง

เคาะอยู่ข้างบนตำรวจอยู่นั่นไม่ได้อะ

เรื่องเรื่องมีเยอะ

ใช่ไหมล่ะ ทาเวทเหมือนจะช่วงหลังโควิดอะ
ถูกนะครับผมมีพญานาคมีท้าเวท
ตอนนี้เป็นนกอะไรนกอะไรบินบินอะสาลิกา
ไม่รู้เลยอะ
ไม่สันทัศน์เรื่องนี้เลยจริงตามเทรนด์ไม่ทัน
เดี๋ยวก็จะมีรุ่นนี้ใหม่ใหม่ละมีสีแดงสีส้มสีอะไรมีลูก เห็นแต่คน
ที่เขาใส่พวกแบบสร้อยข้อมืออะไรอย่างนี้

โลกใบใหม่ ของโลกใบ นี้เลยนะ จริงๆทำให้เรารู้จริงเลย นะ โลกใบใหม่ อืม อืม นะฮะ อ่า นะครับอืม
สรุปแล้วเมื่อกี้นะฮะเขาก็บอกมาแล้วไม่ใช่เป็นห้องน้ำ อืม

แต่คนไทยก็อยากจะรู้ว่าทำไมคนไทยเข้าไม่ได้

เขาบอกว่าจำหน่ายในราคาค่อนข้างสูง
เขาก็กลัวว่าคนไทยเข้าไปแล้วเนี่ยจะแบบจะเรื่องนี้มันจะแดงขึ้นหรือเปล่า

นี่เราลืมไปว่ามันหยุดยาวนะเนี่ย ใช่ค่ะถูกต้องวิสาขะ วันนี้ก็เราวันหยุด นะครับ
คนไทยดีใจฝนตก นะแล้วก็กลับมาจากการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเนี่ย ใช่ครับ
ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางเนื่องจากมีฝนตกหนัก

ช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงหนึ่ง
ที่มักจะเกิดอุบัติเหตุกันเยอะ

ยากต่อการควบคุมรถทัศนียภาพในการมองเห็นรถลดลง
นะครับแล้วก็กิ่งไม้เอ่ยพายุพายุตอนนี้ก็เริ่มหนักขึ้นถูก
เพราะฉะนั้นวันนี้ตรวจสอบนะฮะสภาพรถก่อนเดินทาง

แล้วก็จริงแล้วการจราจรต้องดูสักนิดหนึ่ง
สำหรับผู้สัญจรบนทางหลวงเนี่ยนะฮะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
นะครับ โนสตาร์นะครับเพื่อแจ้งพิกัดนะฮะที่พักริมทางหนึ่ง
ศูนย์หกเนาะ อะไรลูก เออณเดชน์ยายาเขาขอแต่งงานกันแล้ว
เอาจริงเหรอ เฮ้ย อันนี้อัปเดตล่าสุดใช่ไหม นะ ใช่ เขาขอ คู่รัก เอ็น วาย
แต่งงานกันแล้ว ว้าวยินดีกับน้องด้วย เอ็น วาย ไปแล้วเรียบร้อย โอ้ตายแล้ว
มากหมายถึงว่าแบบฟิลภาพอะไรใดคือแบบสวยไปหมด
เลยเนี่ยขอขออ่านขออ่าน ผม เลื่อนเมื่อกี้เลิศแคปชั่นอะไรอะ
อันนี้ ยาย่าลงไว้ใช่ไหม We decided on forever เราตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกัน
ตลอดไปผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุดเพราะผมโชคดี
ที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิตการเดินทางครั้งใหม่
เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย You are my soul, my love, my tear, my air, and thank you for saying yes. คุณเป็นคุณเป็นทั้ง
จิตวิญญาณเป็นเสียงหัวเราะเป็นน้ำตาและเป็นอากาศหาย
ใจของผมขอบคุณที่ตอบตกลง แล้วยาย่าก็บอกว่า Well.
Actually I said อ่าอะไรเหรอ กรีดร้องกรีดร้องอ๋อจริงๆแล้วยาย่า
เป็นแบบกรี๊ดอะแล้วก็ค่อยบอกว่าแต่งค่ะเออค่อยบอกว่า
ด้วย ไม่แต่ว่าชุดเชิดผ้าเพิ่มอะไรมันแบบได้หมด
มันได้อะนี่ที่อิตาลีใช่ไหมน้องมิ้น ที่เขาไปทริปกัน
ใช่ป่ะคะก็ที่คนแซวไงบอกว่าเอ๊ะที่ไปนี่
ที่ไปดูงานแต่งนี่ไปศึกษาหรือเปล่าไปอะไรหรือเปล่า
ขอดูของณเดชน์ก่อน อ่า ดูณเดชน์ เหมือนมีคนเหมือน
เพื่อนในแก๊งก็มีร่วมทริปด้วยนะ อ่าไปด้วย
เหมือนเหมือนดีใจจังเลยอะเหมือนจะนัดกันอะแล้วก็ไป

ป๊าบเดี๋ยวจะได้เลื่อน ดูก่อน

ว้าว สวย น่ารักมาก

ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว

เรารุ้นพวกเขามานานวันนี้วันของเขาก็มาถึงกันแล้วเนาะ
แล้วเขาก็แต่งงานกันนะคู่นี้

แหวนแหวน ซูมแหวนให้ด้วย

ใช่นะฮะถ่ายที่อิตาลีนะ

เขากันเอง เขาหมากกับ เขาไป เหมือนเหมือน หมากกับคิมใช่

ไม่แน่ใจเหมือนเขาไปงานญาติหรืออะไรของยาย่ามั้ง

ตายแล้วนะฮะสตอรี่ก่อน
โอ้โหยินดีด้วยนะครับ น่ารักมากเลย
คุณก็ลุ้นกันมาตั้งนานเนอะคะใช่ไหม

สวยมากนะฮะมีถ่ายแบบทุ่งดอกไม้ด้วยเนาะ นะครับ

ไถโทรศัพท์กันทุกคนแล้วค่ะ ใช่ครับ

ไม่ได้อ่านอีกแล้วฮะ ค่ะแม่

เคลียร์ดราม่าช่วงนี้ดราม่าเข้าครอบครัว

วัยสิบสี่ปีเนี่ยซิ่งรถบนถนน

กำลังเจอดราม่ารัวอย่างกรณี
ของน้องมีย่าพิชยาพิชานะครับผม

ส่วนน้องโรเตอร์นะครับวัยสิบสี่
ปีเจอขุดภาพขับรถบนทางด่วน
ทั้งที่ตามกฎหมายเนี่ยต้องมีอายุครบ สิบแปด ปี

เปิดเผยว่าเรื่องของน้องมีย่าเข้า

แบบที่คนเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดกัน
เป็นการขับรถในสนามสเก็ตบอร์ดนั่นเองครับ

โดยคลิปที่ถูกแชร์ดังกล่าวเป็นงานอีเวนต์
ไม่ใช่บนท้องถนนอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกัน
ซึ่งตนเองเนี่ยเป็นคนถ่ายก็คือพี่พีชเป็นคนถ่ายเองด้วย
ล่าสุดก็น้องโรเตอร์นะครับผมก็ไปแข่งขันนะฮะ

แล้วก็ได้แชมป์พร้อมกับรางวัลที่หนึ่งมานะครับผม
ในเรสที่สามนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวในวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ก็จะแข่งในเวทที่สี่กันก็ตอนนี้ไปเอาเอาดีทางด้านขับรถ
จริงจังในสนามแข่งนั่นเองนะครับ
เป็นเด็กสมาธิดีชอบแข่งรถ
ครับแบบพ่อเขาเป็นนักแข่งอยู่แล้วด้วยอืมแล้วก็น้องโรเตอร์เนี่ย
ไปตั้งแต่อายุเจ็ดขวบอะ แต่ลูกสาวนี่คือแม่กับแม่ไปเฝ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไปกันตลอดครับนะฮะสามสาวลูกสาวนี้แบบ
สามสาวถูกต้องเหมือนพี่สาวเรียงลำดับกันมาเลยนะฮะ

อืมทุกคนไม่แก่หรอก
อัพเทรนด์แฟชั่นใหม่กันไหมคะ?

ก็แบบว่าบ่นคิดถึงเมืองไทยเนาะ
พูดในไอจีเขาตอนนี้รู้เขา
คือลิซ่าหยิบจับอะไรอะปังไปหมดเลย

ล่าสุดลิซ่าลงรูปนะคะไปอายุทยา
ใส่ผ้าถุงโอ้โห น่ารักมาก
แล้วหลายคนบอกว่าผ้าถุงไทยเดี๋ยวต้องไประดับโลกอีกแน่เลย

คือเขียนแคปชั่นสั้นอายุทยาและเป็นทงชาติไทย

พอโพสต์นี้เนี่ยพอเปิดปุ๊บโอ้โห

ผ้าสิ้นผืนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นผ้าไฟหมักโครนย้อมครามนะคะ
เป็นงานหัฐกรรมผ้าทอมือขึ้นชื่อของอุดรธานี
แล้วก็เป็นหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วย
ซึ่งน่าจะมาจากร้านของคุณแม่ของเดียน่าฟรีโป้

นี่ไงนี่ผ้าไฟล์หมักโครนย้อมครามคือต้องบอกว่าเป็นอีกคนจริง

ให้เห็นว่าเฮ้ยจริงแล้วผ้าถุงเอยผ้าไทยเอยเนี่ย

แล้วใส่แล้วมันก็สวยแล้วก็ดูเหมาะสมกับสถานที่

การละเทศะที่เขาไปอะไรอย่างนี้เห็นไหมดูสิ

ถึงว่าแบรนด์รักแบรนด์หลงนางเนาะ ใช่

แล้วยิ่งใส่ชุดนี้แล้วสะพายกระเป๋ามันดูแบบมันดูคอนทัสแต่มีความแพงแบบดูดี
เข้ากัน แพงแต่ดี สวยภาพสวยเนาะ ไม่รูปร่าง รูปร่างนี่เกิดมาเหมือน ปั้น เนาะ ลายสวย เขาเรียกว่า อะไรนะ เหมือน
หนูว่าเขาหนูว่าเขาดูแลตัวเองดีคือเขาต้องมีวินัยมาก
แบบใส่อะไรก็สวยอะ ผ้าไหมหมักโคนมั้งตอนนี้ ใช่ไหม เป็นไม้แขวนเสื้อ
ผ้าฝ้ายหมัก โคลน ย้อมคราม อืมหมัก โคลนถูก สวยไปหมดอะ เออผ้าฝ้ายปักครัวเออ คือใส่อะไรก็สวยจริงเนาะ
แต่เขามีวินัยเรื่องการกินการออกกำลังกายหนักไม่งั้นอะไม่น่าตอนที่มาคอนเสิร์ตอะ
มันไม่ได้ผอมแบบไม่สวยไง มันต้องผอมแบบแข็งแรง เออใช่ มันต้องแข็งแรง
โอ้โหสวยทุกคนคือแบบเสื้อผ้าใส่ออกมาแล้วเป๊ะหมดอะ

ก็ไอดอลมันก็เป็นหนึ่งในความรับผิดชอบในฐานะอาชีพของเขา

อันดับหนึ่งที่เป็นสร้างยอดมูลค่าสูงสุด

นางเอกร่างเล็กควงแฟนไฮโซ

ไม่ได้เลิกกับแฟนนะ ใช่ ยัง

กันอยู่บางคนแบบไปทายว่าไม่หวือหวา
ใช่ไหมแต่ความรักยังมั่นคง
สำหรับออมสุชา ไม่ใช่ออม กับ หลังจากคบหากันมาเกือบห้าปีเนี่ย อ๋อ เขาก็เดาเป็นคู่นี้หรือเปล่า เลิกลากันไปแล้ว ร่างเล็ก
ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้กันอยู่เรื่อย ครับ
ส่วนจะมีข่าวดีสวมแหวนเมื่อไหร่ก็ต้องลุ้นกัน

กลุ่มใจรัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่มาเกา

มาเก้าแปดร้อยองศาเป็นไร

ดู ร้อนฮอตสุด
แต่ภาพนี้ก็ยืนยันนะว่าเขาก็ยัง ก็ยังรักกันดี

เขาบอกว่าก็เสมอต้นเสมอปลาย

คู่นี้เขาคบกันกี่ปีแล้วนะพี่ ห้าปีลูก ห้าปี อีกสักข่าวหนึ่ง

ปีที่รอคอยเหรอคะข่าวไหนคะ
ปีที่รอคอยของเบลล่าใช่ไหม

ล่าโพสต์ภาพรวมทีมงานเบื้องหลังละครเรื่องพรมลิขิต

ว่าปิดกล้องแล้วใกล้จะได้ดูแล้ว
เพราะว่าหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอมากตั้งแต่มันมีเวอร์ชันภาพยนตร์
แล้วตอนนี้ก็รออยู่ว่าเอ๊ะภาคสองมาหรือยังภาคสองมาหรือยัง